สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
อยากหาความเป็นธรรมกับตัวเอง
ที่ผมออกมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ผมก็โดนเชิญออกมาถูกไหมฮะในฐานะพยาน
แล้วอยู่ผมก็จะโดนจับออกหมายจับ
ก็เลยต้องหาความยุติธรรมให้ตัวเองไง
เขาไปรับทราบข้อมูลจากที่ไหนมาไม่รู้ว่า
เพราะว่าแล้วก็เรียกผมไปไง

ไม่ไปก็โดนออกหมายเรียก
ถ้าออกหมายเรียกไม่ไปรับไม่ไปก็ต้องออกหมายจับ

ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโดนมาเป็นแบบนี้

เพราะว่าผมก็ไม่ทราบนะว่าการสู้หวยเป็นอะไรไง

คำว่าเขาจะเก็บที่ไหนอะไรยังไงผมไม่ทราบ
พี่อยู่ในระยะใกล้กับเขาใช่ไหมถึงได้ยินเขาพูด

ถ้าคนเวลามีปัญหาโดนสอบโดนกดดัน

มีทางที่ดีกว่าเราก็ต้องทำ
แต่คราวนี้ว่าถ้าทำแล้วเราไม่ได้ตามนั้น
กลับมาเรามีโทษหนักกว่าเดิม
เจ๊เกียวกับผมเนี่ยเป็นญาติกัน นะฮะ

แต่เมื่อปรากฏว่าเรื่องมันบานปลาย

ผมก็เรียกทีมทนายเขาเข้ามา

ถ้าท่านที่ได้ร่างสร้างบรรทัศน์อย่างนี้นะฮะ
ว่า มีการแจ้ง

ทำให้ รูปคดีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เสียหายไป
แล้วถ้าศาลตัดสินมาเขาเชื่อกูอะ
แล้วรัฐรับผิดชอบไหมคุณถามเขาเลย

เขาจะต้องเอาเรื่องเดิมเนี่ยให้เสร็จก่อน
นะฮะ คุณแจ้งก็แจ้งไปใช่ไหม
ถึงแม้เนี่ยนะฮะถึงแม้คุณจะส่งอัยการ
ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าทนายของฝ่ายครูเนี่ยเขาไม่ยอมแน่
ใช่ไหมคุณทำให้กระบวนการเขาเสีย

วันนี้สองท่านที่จะมานั่งคุยกันกับเรา
คือสองท่านที่ต้นรายการคุณผู้ชมเห็นไป
จากการให้สัมภาษณ์ในสื่อนะคะ
คุณแผนเนี่ยคือตัวละครล่าสุดเลยในช่วงท้ายเรื่อง
ตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้จะจบไปแล้วใช่ไหมคะ
คือหลังจากที่มีการสรุปคดี

แล้วมันจบไปแล้วเนี่ยในตัวเองในข่าวเนี่ย
ก็มีชื่อขึ้นมาอีกสองสามคนนะคะ
ก็คือเจ๊เสียมแล้วก็อีกสองคนที่บอกว่าเนี่ย
มีอยู่ในคลิปที่คาดว่าคลิปนั้นก็น่าจะเป็นเสียงครูปีชา
คุยกับผู้หญิงอีกคนนึงก็จบไปอีกค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่ออกมาจนกระทั่งถึงตอนนี้
ทำให้เรายังต้องตามหวย สามสิบ ล้านอยู่ค่ะ
คนที่ว่านี้คือคุณแผนค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณแผลเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
แต่ว่าพอมีตัวละครนี้ออกมาทำให้มีตัวละครอีกหลายท่านเลยนะคะ
ที่เกิดขึ้นมาในข่าวแล้วก็ให้ความเห็น
อาจจะเกี่ยวข้องแบบจางหรือมาเกี่ยวข้อง
ในลักษณะของการต่อยอดของคดีหวยสามสิบล้าน

คุณแผลเนี่ยคงจะเล่าให้เราฟังได้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรในมุมของเขา
อีกหนึ่งท่านจะให้ความเห็นด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นทนายให้คุณแผนแล้วหรือยังนะคะ

ท่านแรกค่ะดรสุกิตภูลศรีเกษมนะคะ
อาจารย์เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย

คนที่อยู่ในข่าวแล้วอ้างว่าเห็นว่าลุงจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้

แต่ดิฉันจะคุ้นว่าเรียกว่าคุณแผน

แม่กว่าจะได้เจอกันค่ะคุณแผน

ถูกไหม วันนี้ตำรวจ ถูกต้องครับ
จริง ๆตำรวจนัดแต่ว่าไม่ได้ไป วันนี้ไม่ไปไม่แปลกเพราะเมื่อวานนี้อาจารย์สุกิจไปหา
ตำรวจแล้ว ว่าขอเลื่อน ครับไปขอ อนุญาตเขาเลื่อนไปวันที่เจ็ด ค่ะเจ็ด เจ็ดเมษายน เมษายน
อาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนอาจารย์สุกิตกับคุณแผนมีความสัมพันธ์กันแบบไหนคะ
คือมาช่วยให้ความเห็นเวลาคุณแผนไปออกรายการเวลาตอบสื่อ
หรืออาจารย์เป็นทนายของคุณแผนหรืออาจารย์เป็นทนายของครูปีชา
หรืออาจารย์เป็นทนายเป็นที่ปรึกษาของทีมทนายครูปรีชา

เป็นญาติกันนะฮะแล้วก็คุณแผนเองเนี่ย ก็ เจ๊เกียวก็พามา
บอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยออกไม้จับก็ต้องติดคุก
เพราะว่าไม่มีหลักทรัพย์ที่จะประกันตัว

ตอนนี้ทีมทนายเดิมของเขาเนี่ยเมื่อ เท่าที่คุยกันนะฮะเมื่อได้ ได้ฟังข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
คุณแผนก็ต้องพยายามแสวงหาความเป็นธรรมจากหน่วยงานต่าง
เขาก็ไปของเขาใช่ไหม พอไปของเขาก็ไป ยื่นที่ศาลบ้าง ที่สภาทนายความบ้าง ค่ะ
ที่กรรมการคุ้มครองสิทธิ์อะไรเยอะแยะเยอะแยะเลย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย มันเป็นชุดทีมทนายเดิมเนี่ยเขาทำ ในส่วนของผมเนี่ย อืม
ในส่วนของผมเนี่ยนะครับก็มาเข้ามาตอนหลังก็คือเห็นว่า
ตอนที่เจ๊เกียวเนี่ยนะฮะ ถูก หมายเรียกมาที่กองปราบ ค่ะ
ผมก็ไปฮะวันนั้นก็ไปแต่ว่าก็ไม่อยากเป็นข่าว
เขาถามว่ามาเรื่องเจ๊เกียวหรือเปล่าบอกไม่ใช่ มาเรื่องอื่น
ค่ะแต่จริงแล้วเป็นเรื่องนั้น

เพราะว่ากลัวเขาจะถูกจับไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ย
จะจับเขาเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า
ถ้าจับเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะมีหลักประกันหรือเปล่า
เข้าไปดูปรากฏว่าทางตำรวจเองเนี่ย
เขาก็บอกว่าสอบในฐานะพยาน
ส่วนคดีของของของคุณแผนเนี่ย
ที่เขาต้องแสวงหาข้อเท็จจริงต่าง
ความเป็นธรรมเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวเขาเนี่ย

เพราะว่าถ้าตำรวจจับเขาเขาไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัวแน่นอน
อาจารย์สุกิตเนี่ยเป็นญาติกับเจ๊เกียว
ใช่ แต่อาจารย์ก็บอกไว้ในสื่ออยู่แล้วว่าเจ๊เกียว
ไม่ได้ให้อาจารย์เป็นคนทำคดีให้
หรือไม่ได้ปรึกษากับอาจารย์ก่อนหน้านี้คืออย่างนี้
ฮะ คือเขามีทีมเขาใช้ทีมทนาย ของจังหวัดกาญนะฮะ มามามาช่วยเขา ผมก็ลงในเพจว่าเจ๊เกียวเนี่ยเป็นญาติทำเออเขาไม่ ยังไงคะค่ะ ค่ะ ญาติใกล้ชิดไหมคะอาจารย์ขาขออนุญาตละลาบละลวงนิดเดียวไม่ไม่

เป็นญาติที่เหมือนกับคุ้นเคยกันอยู่แล้วไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ที่ต้องถามอาจารย์คือ
ไม่ได้ต้องการหาความสัมพันธ์ว่าใกล้ชิดกันแค่ไหน
แต่แค่งงว่าเอ๊ะถ้าเอาอย่างนี้นะอาจารย์
เบอร์ของอาจารย์ในวงการทนายความนี่ไม่ธรรมดานะคะ
แล้วคำถามคือถ้าเจ๊เกียวเป็นญาติอาจารย์สุกิจ
ทำไมไม่ปรึกษาอาจารย์สุกิตตั้งแต่แรกคะ?
เขาก็น่าคิดว่าอายแต่ผมรู้ข่าวตั้งนานนะฮะ
เขาก็คงอายคงอายก็ไม่ปรึกษา
แล้วก็ทีมทนายเขาเนี่ยก็เอาเก่งทั้งนั้น
เราก็คิดว่าคงเอาอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์สุกิจถือว่าเป็นทนายให้ใครในข่าวหวยสามสิบล้านไหมคะ

แล้วที่เห็นอาจารย์สุกิตไปกับคุณแผนอยู่เรื่อย
หรือว่าให้สัมภาษณ์เกี่ยวข้องกับคุณแผนอยู่เรื่อยเนี่ย
ยังไงคะแค่ให้คำปรึกษาหรือเหมือนโทษนะคะมาเป็นเพื่อน

จริงผมเป็นนักกฎหมาย
ผมสอนเด็กสอนอะไรมาเนี่ยนะฮะ
แนวบรรทัดฐานของเราที่เรา ตั้งแต่อาจารย์ทวีกสิยพงศ์มา ค่ะค่ะ
แนวบรรทัดฐานของเราเนี่ยก็คือคุณแจ้งความก็ต้องให้คดีเนี่ยเสร็จก่อน ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคดีนี้เนี่ย ก็มีสองกรณีด้วยกันต่างฝ่ายต่างแจ้ง
ซึ่งตำรวจกองปราบเองก็ไม่ได้ลำเอียง
ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเองก็ไม่ได้ลำเอียง

ทั้งฝ่ายคุณลุงจรูนเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหาว่า ยักยอกทรัพย์และรับของโจร ค่ะ
ส่วนทางทางไม่ใช่ทางฝ่ายของ ครูปรีชาก็ลงแจ้งความเท็จ ครูปรีชา ค่ะ
แต่ความแตกต่างกันมันไม่เหมือนกัน

มาให้ความเห็นทางกฎหมายเฉย
ไม่ได้เข้ามาเป็นทีมร่วมทำเวลาเวลาคุณแผนคะ

อาจารย์ผมให้เอกสารเขาดูได้ไหม

คุณแผน ป๊ะกับอาจารย์ยังไงคะมาเจอกันอีท่าไหนคะนี่จนเข้าใจว่าทำคดีให้แล้วนะ จะมีทนายให้
พอมันหลายที่แล้วก็เหมือนกับว่า
ทางอาจารย์เนี่ยเขาก็เลยมาช่วยทีหลัง
อาจารย์ช่วยอะไรคะคุณแผน ก็มี

อ่าที่เดี๋ยวนะคะตอนนี้เนี่ยทีมทนาย

ทำอะไรไม่ได้ได้แต่แนะนำข้อดีข้อเสียเขา

ทางผู้จัดการสอบสวนกลางเนี่ยแนะนำก็ไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไหน

คุณแผนคะตอนนี้เนี่ยทนาย

เป็นทนายความคนเดียวกับที่เจ๊เกียวใช้ไหมคะ

คนเดียวกับที่เจ๊บ้าบินเจ๊พัดใช่ไหมคะ
อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ คนเดียวกับที่ครูปีชาใช้ไหมคะ
คนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เนี่ยในฝ้าของครูปรีชาเนี่ยใช้ทนายกี่ทีมคะ

คุณแผนใช้ทนายคนเดียวกันกับใครบ้างคะ

เพิ่งรู้จักนะฮะเมื่อเมื่อเมื่อก่อนที่จะมาเป็นข่าวนี่แหละรู้สึกจะไม่ถึงวันด้วย

จริงฮะก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยกรุงเทพเนี่ย

ก่อนหน้านั้นประมาณ ไม่ถึงวัน
แล้วเจ๊เกียวไปรู้จักคุณแผนแล้วคุณแผนมาเจอหน้าเจ๊ยังไงคะเจอกันยังไงคะ
คือ เราเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยกัน แต่ว่าก็คือเขาก็ขายหวยขายอะไรเงี้ยเราไม่ เราไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ค่ะ อา ค่
แต่เราคนเมืองกาญจน์ด้วยกัน แล้วคราวนี้ผมมาเจอปัญหาตรงเนี้ย คือไม่รู้จะไปปรึกษาใครแล้ว
เข้าใจไหม ก็คือมันมันรู้ตัวตัวเองน่าจะโดน มีหมายจับหมายอะไรแล้วเงี้ยแล้วผมก็ไม่มีเงินที่จะต้องประกันตัวเอง ค่ะ
ก็เลยมานัดเจอกันปรึกษากัน ว่าควรจะทำยังไงดี ก็ได้เจ๊เกียวนะฮะคอยให้คำปรึกษา จ้ะ อืม
แล้วยังไงดุ่มไปแล้วก็พี่ผมชื่อแผนอย่างหรือยังไงพี่เจอกันยังไง ใช่
เซอร์ไพรส์กันแบบนั้นเลยต่างคนต่างไม่รู้จักกัน

วันนั้นเจอกันคือ ผมเคยเดินไปหาเขาที่เขาขายหวยแล้ว แต่เขาก็ไม่รู้จักผม

ไม่ได้สนใจเลย แล้วพี่ไปคุยกับเจ๊เกียวนานแค่ไหน

ก็คือตอนนี้พูดง่าย
คือตกที่นั่งเดียวกันหมดแล้ว

ทีนี้อันนั้นคือตอนต้นทางใช่ไหมคะ

คุณแผนจำได้ไหมว่าตัวเองไปร้องที่ไหนมาแล้วบ้าง
ไหนลองไล่เรียงกับที่ฉันดูสิคะจำได้ไหมคะเนี่ย

เดี๋ยวดิฉันไม่ครบเอาคนไปร้องนะจำได้มากกว่าอีก

ไปคอสชที่บอกว่าจะไปร้องนายกเนอะ
คสช กระทรวงยุติธรรม กระทรวง

แล้วก็กรมคุ้มครองสิทธิ์หรืออะไรเนี่ย

ของอ่าเกี่ยวกับ สวัสดิการเหรอหรือไงเนี่ย

แล้วก็รู้สึกจะเป็นศาลอาญาป่ะ
ไปสารอ่าไปสารอาญาแล้วไปมีอีกไหมคะ?

บางทีเข้ามาเนี่ยเราก็ได้เออ
บางทีต้องถามคนในกรุงเทพ

ทีมทนายที่เมืองกาลน่ะเหรอ ครับมัน

ก็คือทางทางทีมทนายเนี่ยแนะนำมาว่า

เหมือนไปเรียกร้องสิทธิของตัวเองบ้างนะ
ว่าจริงแล้วผมไม่น่าจะมาโดนถึงขนาดนี้

คุณแผนธนุกรไปร้องที่นั่นไปร้องที่นี่เนี่ย
คือประเด็นหลักเวลาที่คุณแผนไปร้อง

ก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นแล้ว

ทำไมผมฐานะที่ผมออกมาเป็นพยานเนี่ยถึงจะ

แล้วจริงผมไปเป็นพยานให้ชั้นพนักงานสอบสวน
โดยที่ผมไม่ได้เป็นพยานให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ผมเคยคุยกับตอนภาคเจ็ดแล้วก็สอบสวนผมแล้ว
เพราะผมไม่ได้เสนอตัวเข้ามาเป็นพยานนะฮะ ค่ะ

ตำรวจนายแรกที่ไปสอบคุณแผนเนี่ย

จะเป็นยศพันธ์ตำรวจเอกอยู่ของ

เขาไปแล้วเขาบอกพี่ว่าอะไร

แล้วก็มาคุยเรื่องนี้ว่าเขาทราบข้อมูลจากไหน

ว่าผมพอจะรู้เรื่องเรื่องนี้

เพราะผมเคยไปคุยกันแล้วอย่างนี้

เราเราคุยกับเพื่อนพูดง่าย
ตอนที่พี่คุยกับเพื่อนพี่เล่าให้เพื่อนฟังว่าอะไร?
ว่าคล้ายกับเหมือนว่าเคสนี้
มันน่าจะเป็นหูที่ผมผ่านมาหรือเปล่าที่เห็น

เรื่องมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวตำรวจมาหาพี่ได้ล่ะ

ไอ้ไอ้กรณีอย่างนี้ผมเคยประสบ

มันไม่ควรจะเป็นคุณจรูนสิใช่ไหม?

ก็ไม่รู้ว่าการที่ไปต่อข่าวกันยังไง
ตกลงที่พี่ที่พี่แผนเห็นเนี่ย

น่าจะเป็นเดือนเดียวกัน

เดือนอะไรนะผมจำมันช่วงปลายเดือนผมจำเดือนชื่อเดือนไม่ได้นะ
เพราะว่าเขารู้สึกจะ

พี่เห็นคนเก็บได้ตอนไหน?

คืออันนี้คิดว่าเดือนตุลาใช่ไหม

แล้วตอนไปเล่าให้เพื่อนฟังน่ะเดือนไหน?
ตุลาพฤศจิกา น่าจะเป็นพฤศจิกาพฤศจิกาจะธันวาแล้วอะ อ่า

ช่วงประมาณนี้แหละสี่โมงครึ่งถึงห้าโมง

ไปซื้อพวกพริกแห้งหอมกระเทียม

มันเป็นในซอยครับ ในซอยที่ว่านั่นแหละตามข่าวที่ออกมา
เล่าอีกทีไม่เอาไม่อยากฟังคนอื่นข่าวออกมาอะไรไม่รู้เละหมดฟังพี่คนเดียวเนี่ย
เอาผมให้ไอ้ช่วงแรกกันแล้วกันนะฮะคือไอ้สถานที่นี่มันเป็นซอย ค่ะ

แต่จุดที่ผมเห็นนะเห็นการที่เขาถืออยู่
ไม่มีคำว่าก้มเก็บนะฮะ ช่วยแก้ให้ผมด้วย

คำว่าก้มเก็บนี้ไม่มีนะผมไม่เคยพูด
ที่ผมหันไปเห็นเนี่ยคือเขายืนคุยกันแล้วก็ถืออยู่แล้ว
ตอนที่พี่หันไปน่ะก่อนหันพี่ทำอะไรอยู่คะ

เลือดพริกแห้งเนี่ย ครับ ร้านพริกแห้ง

เขาเป็นร้านแบบตั้งตรงนั้นประจำหรือมาเป็นรถเข็น

คือไม่ได้ตั้งตามเวลามีนัดตลาดนัดเขาจะอยู่ตรงนั้นประจำ

ก็เกือบทุกครั้งที่มีนัด

คือพูดง่ายผมจะตำน้ำพริกเผาขาย

อุ้ยถ้าซื้อกันทุกครั้งพี่ไม่เรียก

แต่ไม่มีความการรู้จักเป็นการส่วน

เสียงเหมือนพูดว่าเนี่ยเรื่องหวยนี่แหละ

ผมไม่อยากจะพูดนะฮะ แล้วใครพูดใครพูด ผู้ชายพูดพูดคุยกับผู้หญิงไม่ได้ตะโกนนะฮะ
แกยังไม่ได้ตะโกน ครับ ถูกต้อง ครับก็เลยหันไปมองแล้วผมก็ อ่า เขาไม่ได้ตะโกน เราหันไปเพราะได้ยินเขาคุยกัน
หันกลับมาแต่แค่นั้นแหละ พี่หันไปมองนานไหม มันน่าจะประมาณ หนึ่งสองสามสามสามสี่วิประมาณ

ก็คือไม่ได้ยินเสียงก็เลยหันไปมองหน้าอย่างนี้

คือสามสี่วิของพี่เนี่ยจำหน้าได้เลยไหมว่าเขาเป็นใคร

ก็ผมเห็นหน้าไงผมไม่ได้เห็นเสื้อไง

เขาคุยอยู่กับใคร เขาคุยอยู่กับผู้หญิง
ใช่คนที่เป็นภรรยาเขาในข่าวไหม?

ไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ตอนที่ช่วงเกิดเหตุใช่ไหม

เพราะในตลาดเนี่ยเสียงมันเต็มไปหมดเลย

มันก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นงวดที่จะออก

มันก็คือเหมือนใครเอามาทิ้งถูกไหม

พี่แผนได้ยินได้ยินคนข้างหลังพูดนานไหม

มีผู้หญิงกับผู้ชายคนขายของนะ

ผมว่าน่าจะประมาณ สามสี่ คน

อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนผมผมหันไปมอง

เหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้หวยใบที่เก็บได้

มันก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นงวดต่อไปไง

พี่จำหน้าเขาได้แน่ใช่ไหม?
ครับแล้วก็กรณีลอตเตอรี่ที่ผมก็ไม่ได้เห็นเลขนะ

คือพี่จำรูปภัณฑ์สันธารเขาได้ไหม?

แล้วเขามากับใครเนี่ยจำได้ชัวร์ไหม?

ขนาดนี้ คุณจอมขวัญเนี่ยครับ ครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะ
คุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามต่อ
เพราะว่าพี่สิ่งที่พี่พูดทุกอย่างสำคัญมาก
เขาคิดว่าเรื่องจบกันหมดแล้วนะคะอาจารย์

แล้วก็ยังไม่จบจริงค่ะสักครู่ค่ะ

อาจารย์สุกิตคะที่เล่ามาทั้งหมดเนี้ยอาจารย์เคยให้ความเห็นเอาไว้ บอกว่าไม่มีน้ำหนัก เอ้ยเดี๋ยวเรียนใช้คำว่าไงดี
คะ ไม่ใช่สาระ ไม่ใช่สาระ

การสอบสวนกลางผู้บังคับการกองปราบโอ้โหร้องเขาบานเลยอะ
เขาทำอะไรคะ ก็คือเขา
มีการแนะนำนะ
ถ้าผมไม่กลับคำให้การผมก็จะติดคุก

อันนี้ไม่ตอบดีกว่าเดี๋ยวผมไปผมตอบในในในคำให้การนะครับ

ในความรู้สึกของคุณแผนไม่คับคล้ายคับคลาใช่ไหมคะ

โหอย่างนี้มันแปลว่าจำได้แม่นนะ
เพราะมันมีสอง มันมีสองอย่างพี่มันไม่มีกลางๆถูกไหม
มันจะมีสองอย่างคือคับคล้ายคับคาหรือแบบเฮ้ยไม่ใช่
ผมไม่ได้คลับคล้ายคลับคลาผมจำได้ ครับ
พี่ยังยืนยันของตัวเองว่าจำได้ ชัดเจน ครับ ครับ

ไปพบกันเรื่องอะไรผมก็ไม่ทราบ

แล้วพอขับไปปุ๊บผมก็จะอยู่ด้านนอก

เหตุผลผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร
ผมก็เลยต้องเข้าไปแต่ผมไม่ได้คุยอะไรใคร
คือตามข่าวนะคะเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ให้พี่แผนขับไปเนี่ยนะ
เขาไม่ได้คุยกันในรถก่อนไปถึงบ้านลุงจรูนเหรอ?
เขาคุยแต่ว่าคราวนี้หน้าที่เรา

ไม่ดิฉันหมายถึงว่าได้ยินเรื่องราวก่อนไปถึงบ้านลุงจรูนไหม
ก็ไม่คุยเรื่องเรื่องนี้ได้แต่รู้ว่าไปบ้านไหนแค่นั้น

แล้วตอนที่พี่เข้าไปนั่งในบ้านพี่นั่งใกล้หรือไกลกับลุงจรูน

แต่มันอยู่ในระแวกมันอยู่ในพื้นที่บ้านด้วยกันใช่ไหม

แล้วพี่ได้ยินสิ่งที่เขาคุยกันไหม

จำไม่ได้เหมือนกันนะ น่าจะพักหนึ่งอะ
เดี๋ยวนะคือเดี๋ยวนะคือพี่ตอนที่พี่บอกว่าพี่เห็นคนเก็บลอตเตอรี่ได้
กับพี่ไปบ้านลุงจรูนอันไหนเกิดก่อนนะ

เห็นคนเก็บก่อนตอนไปบ้านลุงจรูนเห็นหน้าลุงจรูนปั๊บ

งั้นเอางี้คือแวบแรกที่พี่เห็นหน้าลุงจรูนเนี่ย

ที่สองในชีวิตพี่แผนที่เห็นหน้าลุงจรูนในตอนไหน
รู้สึกจากวันที่มีอายัดเงินหรืออะไรเนี่ย

ผมจำไม่ได้นะมันช่วงบ่ายๆนะไอ้เวลาผมจำไม่ค่อย

แล้วเขามาพี่เห็นหน้าเขาพี่ยังไง

คือคือนึกออกไงว่าคนนี้คือคนนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ย ครับ จำหน้า

คือเขาเป็นคนรูปร่างโป้งสูงด้วย

จะกล้า อุ้ยคนโป่งสูงแต่ทั้งกาญจนบุรีต้องมี

จะมีภรรยากี่คนที่สูงกว่าสามี ใช่ไม่แน่

แบบ อะไร

อ่า แล้ว รอบที่สามเจอที่ไหน

ผมถึงไม่คุยกับใครแล้ว

แวบที่ตลาดแวบที่ธนาคาร

ผมตั้งก็

ผมไม่รู้เลยว่าคนจังหวัดกาญจนบุรี

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกัน

วันที่เขาอายัดคุณลุงจรูนไปธนาคารเหรอ?

เอ้า ก็ผมทำงานอยู่นะผมไม่รู้ได้ไงฮะ

โทษพี่วันนั้นตอนที่เจอลุงจรูนที่ธนาคาร

ผมเขาผมรู้นะเขาไปเรื่องอาญา
แต่ผมรู้ทีหลังไม่ใช่รู้วันนั้น

ก็เลยรู้ว่าวันนั้นที่เขาไปเขาไปอายัด
ไม่คิดว่าเขาจะไปวันอื่นที่เราไม่เจอหน้าเขาเหรอ?

ผมก็เอ๊ะคนนี้ผมจะเคยเจอที่ไหนตอนแรกผมนึกไง
แล้วอะไรแน่ใจว่าวันที่เราเจอคือวันที่เขาไปเอายา

อะไรนะฮะ
ทำให้แน่ใจว่าวันที่เราเจอหน้าเขาคือวันที่เขาไปอายัด
เงิน อะไรคือความแน่ใจหมายถึง เพราะเขาอาจจะ

เจอไง ผมเพิ่งเคยเจอ

เคยเห็นกับแวบแรกนะคือตอนนั้น
หลังจากที่เห็นเขาจากจุดเกิดเหตุ

คุณแผนเนี่ยไปที่บ้านคุณลุงจรูนด้วย

เราจำได้เขาทุกครั้งที่เราพบหน้า

แต่ว่าจากการที่ได้ฟังเนี่ย

เสียง คือเสียงอะไรคะ?

ผมไม่เคยไม่เคยได้ยินเสียงไง อ๋ออ๋ออ๋อ

ผมจำได้เลยว่าคือคำพูดที่พูดในวันนั้น

วันที่เขานั่งคุยกันอยู่ที่บ้านลุงจรูนนานแค่ไหนคะ

แล้วก็คือวันนั้นพอผมทราบปุ๊บผมก็ไม่ได้คุยกับใคร

แล้วผมไม่ได้มีความคิดที่จะมาเป็นพยานด้วย

พี่ได้แสดงความคิดเห็นใดบ้างไหม?

วันที่พี่บอกว่าเห็นคนเก็บหวยได้

วันที่เห็นว่ามีคนก้ม เก็บหวย ครับ

ลอตเตอรี่ที่ยังไม่ได้ออกด้วยเนี่ย

แล้วมันก็ทิ้งช่วงมาเรามาเจอเขาที่ธนาคาร

เจอแวบเดียวคือแบบไม่นาน

ยิน ได้ยินแต่จับใจความไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเขาคุยกันหลายเรื่อง แล้วมันเราเราเรา เขา คุณลุงจรูญหัน
พูดอะไรกับตัวพี่แผนเองบ้างไหม?
ที่เขาหันมาพูดกับเราโดย เฉพาะ ผม จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าวันนั้นมันเป็นเอ่อทางส่วนมากอาจจะคุยกันทางผู้

ชาผมกับเพื่อนร่วมงานมันไม่ใช่ผม ครับ ขากลับจากบ้านลุงจรูน เจ้าหน้าที่ธนาคาร

เขาก็คุยกันแต่ไม่ได้คุยเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมพูดแล้วผมไม่ได้คิดที่จะมาเป็นพยานเรื่องนี้
แล้วก็อีกอย่างนี้มันเป็นสิทธิของลูกค้าเขา
เราจะไปก้าวไก่ไม่ได้ถึงเราจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
เราก็ไม่สมควรพูดแค่นั้นแหละ

ไม่ได้พูดเลยใช่ไหม
เรื่องทนายมันมีพูดกับพวกพนักงานมากกว่า

อ่ากลับมาที่อาจารย์สุกิตอาจารย์ต้องปิดท้ายรายการค่ะ
เอากระชับชัดเจนเลยอาจารย์สรุปว่า
คุณแผนเนี่ยสำคัญหรือไม่สำคัญในคดีคะเนี่ย?

ก็เล่าก็เล่าไปก็คือพยานบอกเล่า ค่ะ

แต่ว่าเนี่ยที่ออกมาแล้วไปร้องที่นู่นที่นี่เนี่ย
คือตอนแรกจะไม่สำคัญแล้วแหละแต่ตอนนี้สำคัญมากเลย คือจ
จริงแล้วเนี่ยนะครับคุณจอมฝันเหตุที่ที่ทางคุณลุงเนี่ยคุณ แผนเนี่ย ต้องฟ้อง คุณแผนค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย สาระสำคัญเนี่ยก็คือบอกว่าจะไปออกหมายจับเขา
แล้วก็ไปบอกว่าเขาจำนวนต่อหลักฐาน ค่ะ
ถ้ารักษณะตามที่เป็นข่าวแล้วตามที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย
มันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะต้องจำนวน
เพราะว่าพยานปากนี้ฟังไม่ได้เลย
ผมบอกแค่นี้มันเป็นเพียงพยานบอกเล่าใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาถูกจับไปอะ
แล้วใครประกันตัวเขา ใช่ไหมฮะ
และอีกอย่างหนึ่งอีกหน่อยมีคดีใหญ่ขึ้นมา
แล้วใครกล้าเป็นพยานบ้าง ใช่ไหม
เพราะบรรทัศน์มันเกิดแล้วใช่ไหมฮะ
พอมันเกิดแล้วเนี่ยเราก็เป็นนักกฎหมาย
เราก็เห็นว่าประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ต้องแสวงหาความเป็นธรรมให้กับประชาชน

เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นเรียนย้ำให้นะคะคุณผู้ชม
คืออาจารย์สุกิตยังไม่ได้เป็นทนายให้ใครใดนะคะ
แต่ว่าก็ให้คำปรึกษาทางกฎหมายต้องสรุปแบบนี้
เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับทั้งคุณแผน
ทั้งคดีครูปีชาเจ๊เกียวใดไม่เกี่ยว
วันนี้เท่านี้ก่อนเผลอเราจะได้พบกันอีกนะคะ
เพราะดูท่าทางไม่ได้จบง่ายๆวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุกิตและก็คุณแผนค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะมาสองทุ่มสิบหกนาที
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ